ไปตีความกันแล้วเข้าใจเขาผิด
แล้วก็มีการโจมตีต่อเนื่องบอกว่า

แล้วที่จะไปร่วมกับอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยมันเป็นยังไง
เจ้าตัวบอกเลยบอกว่าแค่ไปร่วมรับเสด็จด้วยกันเท่านั้น
แล้วก็ชวนคนไทยร่วมรับเสด็จแล้วก็แสดงความจงรักภักดีพร้อมกันในวันนี้
หลังจากพี่บินไปเป็นประธานถวายผ้ากฐินที่วัดป่าวัดป่าพรหมยาน
อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่มีการจะไปรวมตัว
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่หน้าวัดพระแก้วในวันนี้นะครับ
บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องออกมาปกป้องสถาบัน
พี่บินบอกแบบนั้นเพื่อให้รู้ว่าคนไทยเนี่ย

ทุกวันนี้ทุกคนรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เรานิ่งเฉยกันมามากแล้ว
ส่วนเรื่องสีเสื้อคือหลายคนกังวลแล้วก็ถามพี่บินไปบอกว่า
ก็อยากจะออกไปนะปกป้องสถาบัน
แต่ใจมันไม่ชอบรัฐบาล เออไม่ใส่สีเหลืองได้ไหมอะ ค่ะ
พี่บินบอกก็ได้ไม่ใส่ใส่สีอะไรออกมาก็ได้
เป็นหลากสีสีแห่งความสามัคคีเทิดทูลสถาบัน
แต่พี่บินขอไว้สีหนึ่งสีดำอย่าใส่ละกัน
นะฮะ ผมไม่ได้ระดมผมไม่ได้บอกให้อุ๊ย
ผมออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ
ออกมาเฝ้ารับเสด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีของเรานะครับที่จะมาทรงเปลี่ยนผ้า จากฤดูฝนนะครับเป็นฤดูหนาวที่วัดพระแก้วเพราะฉะนั้น
พี่น้องประชาชนชาวไทยออกมาให้กำลังใจพระองค์ท่านนะครับ ทุกวันนี้เราทราบดูแล้วว่าเรื่องคืออะไรนะครับ แต่เรานิ่งเฉยกันมามากแล้ว พี่บินพูดต่อพี่บินบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร

นักศึกษากรณีที่มีข่าวว่าจะตบเด็ก
ย้ำอีกทีชี้แจงอีกทีบอกว่าไม่เป็นความจริง
มีสื่อนำไปบิดเบือนที่พูดด้วยความโมโห
วันนั้นโมโหเลยพูดออกไปแล้วหมายถึงคนที่ชูสามนิ้ว
ใส่ขบวนเสด็จนะครับซึ่งตัวเขา ถ้าบอกว่าถ้าอยู่ตรงนั้นนะ
บอกว่าก็จะตบคนนั้นแหละแต่ถ้าไปอยู่จริง

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตัวเขาไม่ได้สนิทกับ
เพียงแต่เขาคิดว่าถ้าใครรักในหลวง
คนนั้นก็เป็นมิตรกับเขาด้วยเป็นมิตรกับพี่บินด้วย
แต่ก็ไม่ได้ประกาศเป็นศัตรูกับใคร
อีกกระแสข่าวหนึ่งชี้แจงทุกครบทุกประเด็นจริง
คือการที่พี่บินเขาไปพูดคุยกับอดีตพระพุทธอิสระ

อดีตพระพุทธอิสระให้เลขาโทรมาหา
แต่พี่บินบอกว่าไม่ได้รับสายหรอก
เลขาคนนั้นส่งข้อความมาก็เลยโทรกลับไป
ซึ่งอดีตพระพุทธอิสระบอกว่าจะมาร่วมรับเสด็จด้วย
แล้วจะพาประชาชนมา สี่ห้าพัน คน
แต่ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีนำไปโยงกับการเมือง
กล่าวหาว่าพี่บินไปเข้ากับอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
พี่บินบอกว่าจะยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้อง
แค่อยากปกป้องสถาบันไม่มีการเมืองแอบแฝ

ส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เคลื่อนไหวปกป้องสถาบันเหมือนกัน
คุณอุ๊คุณอุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีนะครับอดีตนักร้องสาวชื่อดังนะครับ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับก็พามวลชนสวมเสื้อเหลือง
แล้วก็กลุ่มไทยพักดีที่นำโดยนายแพทย์วรงเดช
กิจวิกรมมาร่วมกิจกรรมที่สวนลุมพินี

มีรถเครื่องเสียงคันหนึ่งเป็นเวทีประสัยชั่วคราว
คุณอุ๊ปราศัยบอกว่าการจัดกิจกรรมวันนี้
เพื่อต้องการให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่ง

เพราะเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะเกิดความรุนแรงขึ้นในประเทศไทย
ด้านกลุ่มไทยพักดีออกแถลงการคัดค้านการแก้ไข
รัฐธรรมนูลทั้งฉบับนะครับผ่านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูล
เนื่องจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
เป็นฉบับที่ผ่านการทำประชามติของประชาชน
มากกว่า สิบหก ล้านเสียงมาแล้ว
อีกทั้งการแก้ไขระบบเลือกตั้งให้กลับมาเหมือนเดิม
เขาบอกว่าก็จะทำให้ปัญหามันวนกลับไปที่จุดเดิมอีก
ถ้าหากเจอบทบัญญัติไหนเนี่ยเป็นปัญหาก็แก้กันเป็นรายมาตราไป
อันนี้เป็นมุมมองที่มองไปถึงรัฐธรรมนูลครับ